ข่าวนี้เลขสองมาแรงคุณ

แต่ว่าคนขับรถก็งงเหมือนกัน

ขนาดผมมีแกนเหล็กในการให้มันเสียบไว้
รวมถึงรัดเชือกรัดอะไรแน่นหนา

แล้วคุณคิดดูเอาคนไปยกเก็บไม่ได้นะ
ประมาณกี่ตันนะสองตัน สองจุดสอง
ตัน สองพันสองร้อย กิโล
ต่อม้วนหล่นมาสองม้วนแบบนี้

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนเทพรัฐบางนาตราดขาออกนะครับ

จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ทีนี้ทำยังไงในการที่จะกู้เจ้าเหล็กม้วนพวกนี้

คนขับคือนายปรัชญาก็ยืนแซงตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังผมนะกำลังขนเหล็กม้วนพวกนี้ไปส่งที่แหลมชะบัง

และทีนี้ไอ้สองม้วนที่อยู่ที่มันหล่นไปเนี่ย

ผมยืนยันนะผมรัดเอาไว้เลย
เพราะว่านักข่าวเราถามพี่รัดไว้หรือเปล่า

แต่ดูคุณมันคงถลายหนักมากจนทำให้ไอ้เหล็กข้างหลังที่กันไว้

เจ้าหน้าที่ทำไงดีในการกู้คุณ

จะรวมพลังของเจ้าหน้าที่ในการยกไม่ไหว
ค่อยเอาเครนมายกทั้งสองม้วนนี้
เอาไปขึ้นหลังรถบรรทุกแล้วก็ขนออกจากถนนก่อน

ว่าเหตุใดมันถึงร่วงถึงหล่นลงมาแบบนี้นะครับ
เกือบเป็นอุบัติเหตุใหญ่เพราะรถตรงนั้นเส้นนี้เยอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่มันร่วงนะโชคดีไม่มีรถคันหลังมาชน